เจ้าแห่งสโมสรอาเซียนสองสมัย
จะกลับมาป้องกันบัลลังก์แชมป์
ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน
ลุ้นเชียร์สโมสรฟุตซอลการท่าเรือ

ตั้งแต่ สามถึงเก้า กรกฎาคมนี้ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
สดจากสนามบางกอกอารีนาเสียงคลองเตยจะคำรามกึกก้องทั่วอาเซียนอีกครั้งหรือไม่ รู้กัน